คนโพสต์ ไอ จี แบบเนี้ยเป็นคนยังไง

ฉันชอบเวลาที่ที่มันจัดเรียงสมบูรณ์

ทำงานสายนี้จริงๆก็น่าจะมีตังค์เยอะนะ
เป็นอาชีพของคนรวยที่ต้องมีเงินถึงจะได้ประกอบอย่างเงี้ย

ตัวนี้เท่าไหร่พี่ กำลังหาเล่นอยู่เหมือนกัน

คิดว่าเขาน่าจะรวยจากตัวเอง

เราไม่โอเคกับการที่เขาถ่ายรูปเงินลงเยอะๆเลย

ช่างภาพที่มุ่งมั่นจะฝ่าวิกฤตชีวิตของตัวเอง

แต่เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงาน
จนเรียกได้ว่าเขาคือมืออาชีพคนหนึ่งของสายนี้
แต่ภาระหนี้ที่บ้านที่ก่อตัวเมื่อสี่ปีที่แล้ว
คือความกดดันครั้งใหม่ที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
แต่จริงๆแล้วผมมีเรื่องดราม่าเยอะมาก ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยเพิ่งจะมาหนักที่สุดเกี่ยวกับธุรกิจของพ่อผมนะครับ ซึ่งมันกำลังจะล้มแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะเป็นหนี้ถึง สิบสาม ล้าน ผมมีที่อยู่ที่ลพบุรีเนี่ย ยี่สิบห้า ไร่ เนี่ยบ้านที่ผมอยู่ตรงนี้ด้วย ก็น่าจะโดนยึดหมด ก็เท่ากับว่าผมเริ่มกลับที่ศูนย์ใหม่ ตรงนี้เนี่ยผมมีอาชีพที่ดีก็จริง
แต่เมื่อเทียบกับหนี้สิบสามล้านแล้วคือ

หางานหาเงินหาวิธีทุกอย่าง
สิ่งที่ผมทำมาคือผมทำงานมาด้วยใจที่รัก

ทำมันออกมา พอทำได้ดีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเอง
แต่ผมก็จะ ไปต่อไม่หยุดนะครับ
คือหลายๆคนมามองว่าอันไหนได้เงินก็ไปทำ
แต่ผมมีความเชื่อว่าคนที่รักสิ่งไหนแล้วทำอะนั่นน่ะถึงจะได้เงินและประสบความสำเร็จ ห่วงธุรกิจจริงๆ เขาน่าจะเบนไปแล้วด้วยความ
สะบดลงไปแบบ อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้
แต่ว่าอันนี้เขาแบบก็ดี ไม่เราไม่เห็นรู้เลยเอา

ข้างนอกหลังจากมือ ไอ จี หรือโซเชียลอย่างเงี้ย
มันคือการสร้างภาพนั่นแหละให้คนอื่นดูดี